ทำไมประตูห้องเปิดไว้อะ

เข้าไปถึงนะกระปุกออมสินมีอยู่สามใบหายเกลี้ยง
เงินก็ไม่เท่าไหร่หรือเปล่าหลักพันหรือเปล่า
คุณผู้ชมรวมมูลค่ากระปุกออมสินสามใบเป็นแสนค่ะ
เก็บเงินเอาไว้เยอะมากเพราะเธอตั้งใจจะไปซื้อบ้าน
แล้วที่เศร้าใจเนี่ยนะลูกชาย
ลูกชายสี่ขวบกลับมามาหยอดกระปุก
ทุกวันทุกวันทุกวันนั่งซึมเลย

ขนาดเป็นประตูแบบมีเหล็กดัดนะ
แต่ตรงบานเกร็ดโดนงัด
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรค่ะ
โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรที่ห้องพักชั้นสามตึกสิบเจ็ดที่สัตหีบชลบุรีนะคะ
ตัวผู้หญิงคนนี้เสื้อขาวลายเนี่ยคุณนิสาชนอายุยี่สิบหกปีเล่าให้ฟังว่า
วันที่วันเสาร์นะไปเลี้ยงไปงานเลี้ยงกับเพื่อน
กลับมาถึงห้องช่วงเช้ามืดวันอาทิตย์
แล้วมาเห็นสภาพคือประตูห้องเปิดทิ้งไว้แล้วก็มีรอยงัดบานเกล็ดด้วย
ไม่สบายใจแล้วเข้าไปดูในห้องเลยอะไรหายไปบ้างนะ
ปรากฏว่ากระปุกออมสินโดนขโมยไปสามใบรวมแล้วเป็นแสน
เงินเป็นแสนตั้งเอาไว้ตรงนี้ค่ะ
แล้วกระปุกของเธอใบหนึ่งส่วนอีกสองใบเป็นของลูกลูกชายสี่ขวบ
ลูกชายเนี่ยดูสิก็แบบกระปุกหายอะทำไงอะน้องก็นั่งซึมอะนะคะ
เงินในกระปุกน้องเป็นเงินที่เหลือมาจากการไปโรงเรียน
ก็เอามาหยอดกระปุกไว้ทุกวันทุกวันทุกวันอุตส่าห์
รู้จักกันอ้อมแต่เด็กอะเนาะแต่สุดท้ายมาโดนขโมยไปอะค่ะ
ตัวคุณนิสาชนบอกว่าที่ผ่านมารู้นะ
ว่ามีคนร้ายตระเวนมางัดหอพักห้องพักหลายครั้งแล้ว
ไม่คิดว่าจะเจอกับห้องตัวเองเพราะว่าปกติเธอก็ล็อกประตู
ที่มันเป็นประตูเหล็กประตูลูกบิดอะไรล็อกอย่างแน่นหนาแล้วอะค่ะ
อยากให้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามแต่ละตึกแต่ละชั้นหน่อยได้ไหม
จะได้ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำรอย
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องมาถ่ายรูปเอาไว้หมดเลยนะ
จุดไหนที่คนร้ายเข้ามามางัดมาแงะมาตัดอะไรไปเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าจริงไอ้เหตุการณ์งัดห้องเนี่ย
โอ้ยเจอมาเป็นสิบกว่าครั้งแล้ว
คนร้ายเขาจะเลือกพวกของมีค่าเครื่องประดับพระเครื่องอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ยังไม่เห็นมีรายงานจับกลุ่มคนร้ายได้เลย
โอ้โหฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ